ใกล้วันดีวันที่หนึ่งมิถุนายนนั่นก็คือวันที่

ถูกต้องนะคะบันเทิงไทยรัฐเลยพาแวะไปทำบุญกับคู่รักตลกดังคู่นี้ค่ะ
พ่อนุ้ยเชิญยิ้มกับแม่ตั๊กสิริพรค่ะ

ถวายโรงเย็นที่วัดวังน้ำขาวจังหวัดกำแพงเพชร
แน่นอนไปครั้งนี้นะคะก็ทำบุญเปิดโรงทานใหญ่โตเลย

วงชาวบ้านดีใจมากคุณผู้ชมนะคะ
แล้วก็ไปกับโครงการปันน้ำใจเพื่อผู้ยากไร้
พาตลกคณะสายบุญไปกันเพียบเลยล่ะค่ะ
งานนี้นะคะแม่ตั๊กของเราโอ้โหทนไม่ไหวค่ะ
ตั๊กร้องเพลงหน่อยคว้าไมค์ร้องเพลงเลยค่ะ
ขอให้เหมือนเดิมของวงอินบูโดกันนะคะของพี่อินนั่นเองนะคะ
คุณผู้ชมเรียกว่าสร้างรอยยิ้มสร้างความสุขให้แฟน
มาทำบุญกันแบบแน่นสาราวัดเลยนะคะ
ซึ่งงานนี้นะคะก็ไปป๊ากันแหมกับเสียชัด
ยูทูบเบอร์คนดังเนี่ยค่ะแกก็มาทำบุญด้วยนะคะ
กับลุงเต็ปเชิญยิ้มค่ะมาแจมโดยไม่ได้นัดหมายค่ะ
ซึ่งปิดท้ายนะคะชาวคณะในตลกเสียชัดเนี่ยค่ะ
ก็จุดทูปเสี่ยงทายขอโชคลาภ
ที่นี่เขามีชื่อเสียงเรื่องแม่ตะเคียนสบายทองคุณผู้ชม

ซึ่งเลขทูปที่ออกมานะคะก็เป็นอย่างที่หน้าจอคุณผู้ชม
เดี๋ยวได้ดูกันค่ะเลขเรียงกันมาเลยนะคะ
รอบนี้ก็จะเป็นเลขแบบว่าสาม สี่ ห้าอะไรอย่างนี้
ประมาณนี้นะคะไปชมภาพบรรยากาศทั้งหมดเลยค่ะ

สาม นะคะ คุณผู้ชมค่ะ แล้วก็ เล่าให้ฟังนะคะว่าเลขสี่ห้าสาม คลิปมันก็เงียบ ไง คลิปมันก็เงียบเราก็ลุ้นนะ
ดันไปตรงกับทะเบียนรถของคนที่ขับมาในงานนะคะ
เสียบัตรนี่ไงคะเสียบัตรเพื่อนเสียชัดนะเลขกลับไปกลับมานะคะ

ก็ขอให้ทุกคนรวยนะคะว่าแล้วดิฉันจดก่อนนะคะสาม สี่ ห้าใช่ไหมคะ
บอกเลยว่าชุดตัวเลขมันมีหลายตัวนะคุณผู้ชมค่ะก็ค่อยสะสมกันไปก็แล้วกัน
พรุ่งนี้แล้วนะพรุ่งนี้ลอตเตอรี่ออกนะคุณผู้ชม